และช่วงนี้นะคะไปต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
สมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมพร้อมด้วยการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็จัดการแข่งขันเอ็กซ์ตรีมชิงแชมป์ประเทศไทย
สนามแรกก็จะแข่งขัน สิบหก มีนาคมนะคะที่บางบอน
สนามที่สอง สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จังหวัดชนบุรี
และสนามที่สาม หก มิถุนายนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์
ซึ่งในครั้งนี้ค่ะเจ้าภาพนะคะจัดชิงชัยทั้งหมด สิบสี่ รายการด้วยกัน
พร้อมกับตั้งเป้าว่าต้องได้อย่างน้อยสามเหรียญทองค่ะ
ปิดท้ายที่มหากรรมการประกวดศิลปะมวยไทย
ชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดฉากแล้วนะ
ก็มีผู้เข้าประกวดทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าทีมค่ะ
ซึ่งดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมพลักษึกษาก็บอกค่ะว่า
เป็นการช่วยส่งเสริมมวยไทยอันเป็นศิลปะ
การต่อสู้ประจำชาติให้อยู่คู่กับคนไทยค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะมีการประกวดสองประเภท
ก็คือไหว้ครูและทักษะมวยไทยนะคะ
ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองล้านสามแสนบาท
แข่งขันวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวกีฬาช่วงเที่ยงค่ะ
พิชชี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ